คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนพ่อค้าแม่ค้าและคนในชุมชนนะฮะคราวนี้แบงค์ปลอมไประบาดอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
ตู้เติมเงินก็เจอแม่ค้าขายผลไม้ก็เจอแบงค์ปลอมกันไปตามกัน
ระวังกันด้วยคุณผู้ชมนะฮะรับเงินมาส่องดูซิจับดูซิมันของปลอมหรือว่าของจริง
นายนรพลชโยปธรรมนะฮะเป็นผู้นำชุมชนในพื้นที่หมู่บ้านพฤกษาสามหมู่ห้าตำบลบางคูมรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ก็บอกนะฮะว่าตอนนี้นะมีกลุ่มแม่บ้านพัฒนาบทบาทสตรีเขาไปเจอแบงค์ปลอมเป็นแบงค์ร้อยเนี่ยระบาด
ไปเจอสามใบในตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะตู้นี้มันตั้งอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะฮะเขาไปเจอเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนแรกเนี่ยกลุ่มแม่บ้านคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแบงค์ใหม่นะฮะแบงค์ใหม่ก็เอาออกจากตู้ใช่ไหม
จะไปฝากธนาคารโดยฝากผ่านทางตู้รับฝากเงินอัตโนมัตินะไปเข้าบัญชีแต่ปรากฏว่าตู้มันไม่รับตู้มันปฏิเสธก็เลย พยายามที่จะเข้าไปในธนาคารเขาบอกว่าอ้าว
พนักงานบอกว่ามันคือแบงค์ปลอมค่ะนะแน่นอนนะตู้มันก็เลยปฏิเสธนะเพราะว่ามันมีหมวดหมายเลขเดียวกันทั้งสามใบเนี่ยคือเลขเดียวกันหมดเลยมันคือปลอมทั้งสามใบนะฮะ
แต่คราวนี้เธอรู้แล้วก็เลยไม่รับ
พอจะดูออกแล้วมีประสบการณ์ว่ามันคือแบงค์ปลอมจริง

ไม่ออกเลย นอกจากบอกค่ะ ให้ดูค่ะ ช่วยให้ดูหน่อย ถ้าไม่ดูนี้จะไม่รู้เลยเพราะมันเหมือนกันหมดเลย แต่มันจะมีด้านหนึ่งที่จะไม่เหมือนค่ะ ใช่ใช่อีกด้านหนึ่งจะเป๊ะเลย อีกด้านหนึ่งจะไม่เป๊ะ กันแหละ แล้วจะฝากบอกคนอื่นไหม จะมีแถบหนึ่งจะไม่เหมือน อืม
ตรงนั้นแหละที่เราจะจับได้ว่ามันไม่เหมือน

มิจฉาชีพนี้เขาทำการบ้านมาดีนะคุณ
เขาเอาแบงค์ปลอมไปซื้อพวงมาลัยร้านดอกไม้ในวันโกนวันพระ
เพราะอะไรคนจะไปซื้อดอกไม้เยอะ
เขาเลือกเขาทำข้อมูลมานะว่าเขาจะไปโกงคนเขาจะไปทำช่วงไหน
เพื่อให้เขารอดจากการถูกจับได้
ดังนั้นเราต้องฉลาดกว่าโจรนะฮะ
ระวังให้ดีครับนะฮะระวังเรื่องของแบงค์ปลอมด้วย

ไม่ใช่แค่บางบัวทองหรอกครับคุณผู้ชม
พ่อค้าแม่ค้าทุกที่แหละต้องระวัง ใช่

ดูซิส่องดูซิมันเป็นแบงค์ปลอมหรือแบงค์จริงอะไรแบบนี้
พอรับแบงค์ปลอมปุ๊บวินาทีนั้นคือชีวิตติดลบเลยนะ